เตือนภัยกันนิดหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับแมลง
เขาเรียกว่าเป็นแมลงผักโหมหรือว่าด้วงน้ำมันแถบขาว
คือเราก็อาจจะไม่รู้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
แต่ว่าพิษภัยร้ายแรงมากอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะคุณผู้ชม
้วงน้ำมันแถบขาวที่ว่านี้ตอนนี้พบเลยระบาดอยู่ที่
บ้านแม่อิบหมู่ที่สามตำบลบ้านกิวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
หรือชาวบ้านเขาเรียกกันว่าแมลงผักโหมนี่แหละ
ล่าสุดก็คือมีชาวบ้านถูกพิษของแมลงทำให้เกิดแผลผู้พองหลายรายเลยคุณผู้ชมค่ะ
นางสวรรคเตชะอายุสามสิบสี่ปีเนี่ยเขาบอกว่า
เมื่อสามสี่วันก่อนลูกชายออกไปเล่นนะคะแล้วก็ถูกแมลงผักโหมพ่นพิษใส่
ทำให้ปวดแสบปวดร้อนเป็นแผลผู้พองคล้ายกับแผลน้ำร้อนรวกนะคะ
ปกติแล้วถ้าเกิดว่าแผลไม่ติดเชื้อประมาณสิบกว่าวันแผลก็จะหายไปเอง
แต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านหลายคนเนี่ยนะคะพบแบบถูกพิษของแมลงเล่นงานมากมายเลยนะคะ
และที่สำคัญช่วงหน้าฝนแบบนี้คุณผู้ชมก็จะพบแมลงนี้มากเป็นพิเศษด้วยนะคะ
คือบริเวณปีกเนี่ยค่ะเขาจะมีแถบสีขาวปนสีเทา
ลักษณะของเขาก็จะหัวจะเป็นสีส้มแดงแบบนี้แหละ
ลำตัวเนี่ยก็จะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ
ถ้าพบแมลงลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ถูกกัดหรือว่าถูกพิษของแมลงเล่นงานเข้า
คุณผู้ชมต้องรีบปรึกษาแพทย์ไปหาหมอเลยนะ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าพิษมันเข้าตาเนี่ยตาจะบอดได้นะ
หรือว่าถ้าเผลอรับประทานหรือกินเข้าไปเนี่ย

ยิ่งในช่วงหน้าฝนแบบนี้มีเยอะด้วยนะเขาบอกใช่ถูกต้อง